ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะฮะเป็นดาบตำรวจ
ครับแอบขโมยปืนหลวงไปขายเนี่ยร้อยกว่ากระบอกนะฮะวันนี้เขามาสรุปตัวเลขแล้ว
สพปะเกร็ดบอกว่าหายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอก
เมื่อวานบอกไปว่าร้อยสามสิบกว่ากระบอก
ตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอกนะครับส่วนคนที่ก่อเหตุบอกว่านำไปขายเพราะติดหนี้พนัน
ไปดูนะฮะช่วงที่สารภาพตอนที่เขาไปจับกลุ่มตัวกัน
นี่เป็นตอนที่ตำรวจชุดจับกลุ่มนะครับ
ไปจับกลุ่มตัวดาบตำรวจชาวลิต
พุ่มขจรอายุสี่สิบสองปีนะครับ
มีตำแหน่งเป็นพบหมู่งานป้องกันและปราบรามสพปักเกร็ด

แล้วก็มีหมายจับข้อหารักทรัพย์ในสถานที่ราชการ
ไปจับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
ที่บ้านหนองเดิดจังหวัดหนองคาย
ใกล้กับด่านชายแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว

หลังจากมาทำหนังสือเดินทาง
เตรียมจะหนีออกจากประเทศไทย
จะไปนู่นฮะเวียดนามฮะ
บอกมีเมียอยู่ที่นั่นจะไปหาเมียที่เวียดนาม

มีคำสั่งให้โรงพักทั่วประเทศไปตรวจสอบอาวุธปืน
ที่แต่ละโรงพักเนี่ยเบิกปืนหลวงไปใช้เนี่ย ว่ามันยังอยู่ครบไหม
ก็สืบเนื่องมาจากเหตุกราดยิงล่าสุดหนองบุรมภู
เหตุที่มีตำรวจไปก่อเหตุเนี่ยฮะ พอไปตรวจสอบแล้วพบว่า
นี่นะฮะ ดาบตำรวจชาวลิต ซึ่งปกติแล้ว ทำหน้าที่ดูแลเบิกจ่าย
อาวุธปืนของโรงพักษ์สพปะเกร็ด ทำหน้าที่นี้มาตั้งแต่ปีสองห้า
รวมแล้วก็สิบแปดปี อยู่ดีๆหายตัวไปนะฮะ อ้าวทีนี้ก็ไม่ต้องสืบมากแล้วว่า อืม
ใครอะไรยังไง ผู้ดูแลปืนของโรงพักปืนหายร้อยห้าสิบเก้ากระบอกแล้วคนดูแลหายไป
ตำรวจเขาก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับเลยแล้วก็ไล่ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้
หลังคุมตัวดาบชาวลิตมาสอบปากคำนะฮะวันนี้มาสอบปากคำที่สโมสรตำรวจ
ถนนวิภาวดีเลยนะฮะ นี่ครับคุมตัวมาจากนู่นแล้วฮะหนองคาย
เจ้าตัวสารภาพว่าก่อเหตุเพราะว่าติดหนี้พนันนะครับ
แล้วระหว่างที่กำลังสอบปากคำอยู่นะเมื่อคืนนี้นะ ที่สโมสรตำรวจนะครับ
ถนนวิภาวดีกรุงเทพเนี่ย ใครก็ไม่รู้ฮะ เอาปืนเนี่ยใส่กระเป๋าเดินทางสีแดง
มาวางทิ้งไว้ที่สโมสรตำรวจนะฮะ คือเอากระเป๋ามาวางทิ้งเอาไว้ก่อน
แล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ บอกให้ช่วยมาเก็บไปเป็นหลักฐานด้วย
ตรวจสอบในกระเป๋าเจอปืนอีกยี่สิบเจ็ดกระบอก นี่เห็นไหม นี่ใบนี้ฮะ
คุมตัวผู้ต้องหาคือดาบชาวลิตมาจากหนองคายมาสอบปากคำ
แล้วมีคนโทรมาบอกว่าเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยที่วางทิ้งเอาไว้อะหน้าสโมสรตำรวจเนี่ย
ช่วยมาเก็บไปเป็นหลักฐานหน่อยตรวจในกระเป๋าเจอยี่สิบเจ็ดกระบอกนะฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่เจอกระเป๋าเดินทางเมื่อคืนนี้นะครับ
เป็นถนนนะฮะหน้าปั๊มน้ำมันนะ อยู่ใกล้ๆกับสโมสรตำรวจถนนวิภาวดี
แม่แต่ตรงนั้นกล้องวงจรปิด มันจับภาพไม่ได้นะฮะ
ก็เลยไม่เห็นว่าใครมาวางเอาไว้ แล้วปืนทั้งนั้นเลยดูสิโอ้โห
จากการสอบสวนขยายผลนะครับ ดาบชาวลิต บอกว่า
ปืนของสพปักเกร็ดเนี่ยที่ลักขโมยออกไปเนี่ย
ได้เอาไปขาย เอาไปขายกระจายตามพื้นที่ต่างในภาคกลาง
แต่บางกระบอกเนี่ย เอาไปขายไปอยู่ถึงนู่นนะฮะ
อุบลรัชธานีก็มีนครสวรรค์ก็มีจันทบุรีก็มี
ไม่รู้เขาขายต่อกันอีกทอดหรือเปล่า นี่นะฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังนะฮะตรวจเก้าพื้นที่เลยนะ
ตามคำให้การของผู้ต้องหานะครับ แต่ไม่เจอปืนเพิ่มเลยนะฮะ
ทั้งเก้าจุดที่บอกว่าขายจังหวัดนั้นขายจังหวัดนี้
ขายจุดนั้นขายจุดนี้ไม่เจอเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าปืนเนี่ยหลังจากถูกนำออกมาขายนะฮะ
มือแรกที่ได้ไปเนี่ยคือเจ้าหนี้ของดาบชาวลิต
หรือไม่ก็เจ้าของบ่อนที่ดาบชาวลิตไปติดหนี้บ่อนอยู่
แล้วก็แน่นอนนี่มันเป็นของร้อนไงปืนของหลวงนะฮะ
เอามาจากโรงพักเนี่ยนะฮะ มีตาปั๊มอะไรพวกนี้อยู่ด้วยเนี่ย
เพราะฉะนั้นบรรดาเจ้าหนี้ที่ดาบชาวลิตเอาปืนมาขายเนี่ยหรือว่าเอามาใช้หนี้เนี่ย
ก็เอาปืนไปขายต่ออีกเป็นทอดทอดทอดนะฮะ
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่ากว่าจะตามคืนได้หมดเนี่ยโอ้โหสงสัยต้องใช้เวลา
ก็อย่างที่บอกนะครับปืนหลวงนะครับทุกกระบอกมีโลโก้ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เห็นไหมฮะ เขาจะปั๊มติดเอาไว้เลย ที่นี่ ปากกระบอกปืนตรงนี้นะครับ ค่ะ
แน่นอนว่า ใครที่ซื้อไปเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นของตำรวจ เป็นของหลวง
ถ้ามีอยู่ในมือก็แหมจะบอกว่ายังไงดีอะ
ให้เอาไปคืนเหรอคะ จะมีใครกล้าเอาไปคืนไหมคะ?

หรือว่าเขาขูดออกได้ไหมไอ้โลโก้เนี้ยแล้วกลายเป็นปืนเถื่อนปืนอะไรได้ไหม
ต้องถามคุณเข็มมาสอนผมไม่เคยผมไม่เคยเล่นปืน
ปืนมันขูดง่ายไหมมันมีลง มีรอย เออไอ้ ไม่รู้เลยอะ
โลโก้นะก็สงสัยเหมือนกันว่ามันขูดออกได้ไหม

ใส่กระเป๋าเดินทางไปวางทิ้งเอาไว้ คืนไปเลย
ซึ่งมีคนโทรบอกเจ้าหน้าที่ก็สงสัยต้องไปไล่จะ
ว่าเออใครโทรมาใช่ไหม
เนี่ยฮะ แล้วช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ที่มีคนเอาปืนของกลางมาวางทิ้งเอาไว้อีกนะฮะ

เมื่อคืนในกระเป๋าสีแดงใช่ไหม

วันนี้ในพงหญ้าเป็นปืนยาวนะ

มีปืนพกสั้นสามสิบเก้ากระบอกด้วย

มีคนเอาปืนหลวงมาคืน

ณขณะนี้ถือว่าให้การเป็นประโยชน์
รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ

คุมตัวไปฝากขังแล้วนะฮะ
แต่เขาไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับนักข่าวนะ

ใช้เวลาสอบปากคำแล้วก็นำตัวไปฝากขัง

ก็คือข้อหาทุจริต
แล้วก็มีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบปลอมแปลงเอกสารทางราชการ
และลักทรัพย์ในสถานที่ราชการ วันนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริต
และประพฤติมิชอบภาคหนึ่งจังหวัดสระบุรีนะครับ
แล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวเอาไว้นะครับในชั้นพนักงานสอบสวนนะฮะ
เราไปที่บ้านของดาบชาวลิตนะครับบ้านอยู่จังหวัดพิจิตรนะฮะ
พบว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ทีเดียวนี่อยู่ริมถนนนะฮะ
ข้างหน้าเปิดเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง ส่วนตัวบ้านพักเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง ของร้านขายวัสดุ
ได้เจอกับพี่เขยของดาบชวลิตนะครับพี่เขยบอกว่า ดาบชวลิต เกิดที่บ้านวังกรดตำบลบ้านบุ่ง
เขามีพี่น้องสามคนพ่อเสียชีวิตไปแล้วแม่ยังอยู่แล้วแม่ก็ทราบข่าวแล้ว
ตอนนี้แม่ของดาบชาวลิตเสียใจมากนะฮะ ยังไม่พร้อมจะคุยกับใคร
ส่วนเพื่อนบ้านเนี่ย มีเพื่อนบ้านที่เขาบอกว่าเขาเคยวิ่งเล่นมาเลยตั้งแต่เด็กกับดาบชาวลิต
ความจริงแล้วดาบชาวลิตเป็นคนนอบน้อมนะคนในหมู่บ้านก็รักใคร่ดี
เทศกาลเรือยาวจะกลับมาบ้านมาสนุกสนานด้วยกันตลอด
ได้ยินข่าวเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนบอกเศร้าเลยนะฮะทั้งตกใจทั้งเศร้า
อื่นอีกนี่เดี๋ยวต้องรอฟังข่าวจากโรงพักอื่นอื่นด้วยนะครับ

เพราะกังวลใจปัญหาที่จะตามมาไงคะ
ถ้าปืนเหล่านี้มันกระจายออกไปอยู่ในมือใครก็ไม่รู้

แล้วไม่รู้มันจะมีเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นอีกก็ไม่รู้
คนมีปืนในครอบครองมันก็เกิดอะไรขึ้นได้ทั้งนั้นน่ะเนอะ